ที่นี่คือที่ที่คุณต้องมา
ถ้าคุณเป็นคนที่มีหนี้ก้อนโต
มีหนี้สินท่วมหัวแล้วอยากปลดหนี้
ที่แห่งนี้อาจช่วยคุณได้

ทริคเคล็ดลับในการอธิษฐานจิต

ไปสักการะที่ไหนหากำลังใจที่ไหนแล้ว
จะสามารถปลดหนี้ก้อนใหญ่

วันนี้อาจารย์เชียงปณวิทย์มีคำตอบแน่นอนครับ
อาจารย์เชียงพามาอธิษฐานจิตวัดหลวงพ่อโอภาสีพระรามสองบางมดครับ
เป็นวัดเดียวในประเทศไทยเลย
ที่มีชื่อวัดเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ
ที่นี่มีสิ่งแปลกและน่าเลื่อมใสอยู่สองสิ่ง
สิ่งแรกคือ ใต้พื้นวัดแห่งนี้หากขุดลึกลงไป มีบางอย่างซ่อนอยู่
สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนที่มาสักการะที่นี่
ไม่มีใครใส่รองเท้าเดินบนพื้นผิวของวัดแห่งนี้สักคนเดียว

ที่วัดแห่งนี้นะครับเขาจะไม่ให้ใส่รองเท้าเข้ามาในเขตปริมณฑลวัดเลย

หลวงพ่อพระศรีได้ใส่วัตถุมงคลไว้ภายใต้
เพื่อกำจัดเสนียดจันไรเคราะห์หามยามร้ายต่างๆออกไป
สิ่งที่สองคือปล่องไฟเตามงคลแห่งนี้
ที่จุดไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า
คอยเผาผลาญสิ่งร้ายให้กับผู้คน
จึงมีกฎสำคัญของที่นี่คือ

เหตุนี้เองความเลื่อมใสนำพาให้
ผู้คนต่างนำน้ำมันมาเทถวายไม่เคยขาด
ทำให้ไฟที่เตาแห่งนี้ไม่เคยดับแม้แต่วินาทีเดียว

สิ่งหนึ่งที่เขาจะนิยมมาถวายบูชากันนะครับ

วันเดือนปีเกิดนามสกุลของเราบุคคลในครอบครัวไป

เพื่อไปจุดเป็นเชื้อเพลิงไปเป็นแสงสว่าง
ถวายเป็นพุทธบูชาแด่คุณพระรัตนตรัย

และได้โปรดเผาผลาญความทุกข์อุปสรรคปัญหา
ขจัดหนี้สินต่างๆให้มาลายสิ้นไป
หากมาไหว้ที่วัดหลวงพ่อโอภาสี
สิ่งที่ผู้คนนำมาไหว้ที่สำคัญ
ไม่แพ้การใช้ธูปใช้ดอกไม้คือสิ่งนี้
ถ้ามากราบสรีระสังขารหลวงพ่อประศรีนะครับ
กาแฟดำน้ำชาเป็นที่นิยมมาตั้งแต่โบราณเลยว่า
มากราบหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อท่านโปรดนะ

มาถวายหลวงพ่อภาษีเนี่ย

มีคนหนึ่งอะเอากาแฟชงเนี่ยกาแฟแก่ๆเนี่ยเอามาถวายหลวงพ่อยันไม่ทันจะออกจากนอกวัดไปเลยปรากฏว่าได้รับงาน
รับโอกาสธุรกิจการค้ามียอดสั่งซื้อเข้ามาเกินความคาดหมายอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่า และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ
ที่ที่เป็นเขตห่วงห้ามของวัดโอภาสี
ที่นั่นก็คือกุฏิที่บรรจุสรีระของหลวงพ่อโอภาสี
ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาถึงจุดที่เรียกได้ว่า
เป็นศูนย์รวมจิตใจสำคัญของวัดหลวงพ่อศรี
คือองค์จุฬามณีเจดีย์ที่ด้านในประดิษฐาน

แล้วก็ในเขตนี้เองนะครับสตรีห้ามเข้าครับ
เหตุผลเพราะว่าด้านในนี้เป็นกุฏิเดิมขององค์หลวงพ่อภาษี
แน่นอนครับกุฏิพระสตรีเข้าไม่ได้
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะฮะให้ทุกท่านได้ส่งใจมาอธิษฐานจิตด้วยกัน
ให้ทุกคนขจัดอุปสรรคปัญหาได้รวยรวยรวยครับ
สำหรับทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสขึ้นมาสักการะนะครับสรีระสังขารหลวงพ่อภาษีที่บริเวณด้านในนะครับที่สงวนไว้สำหรับผู้ชายนะครับ
อีกหนึ่งคาถาเลยนะครับที่จะต้องสวดถวายหลวงพ่อก็คือบทอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง
บทนี้นะครับสามารถขจัดอุปสรรคปัญหาภาระหนี้สิน
ให้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ได้
อย่างไรมีโอกาสมาสักการะเชื่อว่าท่านจะได้รับพร
ได้รับกำลังใจ และก็จะได้ปลดเปลื้องปัญหาภาระหนี้สินของท่าน

อย่าลืมนะครับถวายกาแฟดำแล้วก็ชาดำ
บอกได้เลยนะครับว่าสองอย่างนี้น้อมนำมาถวาย
ปัญหาภาระหนี้สินของผู้ท่านทั้งหลายจะเบาบาง
การค้าการขายจะเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย

ว่าจริงๆไม่จำเป็นจะต้อง เป็นก้อนใหญ่หรอกคุณผู้ชม จริงๆ เนาะ

แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่ว่าไปขอพรแล้วก็นอนเฉยนะ

ฉันไปไหว้ละ ฉันก็จะรอ อะ

ต้อง ทำงานด้วย งานเล็กงานใหญ่งานอะไรทำไปด้วยแล้วก็ เออ ค่ะ ค่ะ